คุณผู้ชมครับมีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านบวชมาห้าสิบปีแล้ว
ตลอดเวลาที่ท่านบวชมาท่านก็สะสมพระเครื่องต่าง
มีทั้งเหรียญเป็นทั้งจตุคามเป็นพระผงต่าง
ก็จะมีลูกศิษย์เดินเข้าไปบางทีก็ขอของดีหน่อย
ขอท่านหน่อยขอดูหน่อย
พอไม่ให้หน้าหงิกหน้างอบางคนไม่ให้ก็มาขโมย
ท่านก็บอกว่าเบื่อเหลือเกินเบื่อคนเหล่านี้เหลือเกิน
เอาไปติดกำแพงกุฏิให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป
แล้วดูสิใครจะมาขออีกไหมเพราะขอก็ไม่มีให้เพราะติดกำแพงหมดแล้ว
ก็เลยกลายเป็นปฏิมากรรมแบบนี้
นี่คือพระทั้งหมดที่ท่านสะสมมาตลอดการบวชห้าสิบปีที่ผ่านมา
ติดไว้เต็มไปหมดเลยนะมีคนมาขอเช่ามาขอตีมูลค่า
เป็นมูลค่าห้าล้านบาทท่านก็ไม่ได้ปล่อยไปนะครับ
กุฏิพระที่ว่านี้อยู่ที่วัดคีรีวันอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เป็นกุฏิของหลวงพ่อพรามปุญญากาโมพระลูกวัดคีรีวันนะฮะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยกำแพงห้องเนี่ยมันคือกุฏินะครับสีสันไม่ใช่กระเบื้อง
หรืออะไรต่างนานานะครับคือพระทั้งหมดเลยครับ
มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นับแล้วเป็นพันองค์มี
พระสมเด็จพระพิมพ์พระผงจตุคามรามเทพเหรียญต่างแบบโลหะ
มีเต็มไปหมดนะฮะเอาไปแขวนอะไรที่เป็นสร้อยเอาแขวนบนเพดานไป
อะไรเป็นเหรียญก็แปะแปะแปะแปะเอาหุ่นจตุคามเต็มไปหมดเลยฮะ ครับ
หลวงปู่พรามบอกว่าหลวงปู่ชอบชอบพระเครื่องสะสมตั้งแต่สมัยบวช
หนุ่มนู่นนะฮะตลอดห้าสิบปีที่ผ่านมา
ก็สะสมมาเรื่อยมาให้ลูกให้หลานศึกษากัน
ว่าองค์ไหนเป็นยังไงองค์นั้นที่มาที่ไปมีประวัติมีพุทธคุณอย่างไร
แต่หลังเนี่ย คนรู้ข่าวมาขอดูบางคนไม่ใช่แค่มาขอดูมาขโมย นั่น
บางคนมาขออยากจะได้ของดีของขังขอพระหน่อยหลวงปู่
พอไม่ให้ก็ทำหน้าหงิกหน้างอใส่หลวงปู่เองก็ตัดปัญหาแล้วกัน
เอาพระเครื่องทั้งหมดติดกำแพงให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป
จะได้ไม่ต้องมาขออีกเพราะว่าแกะยังไงก็แกะไม่ออกติดแน่นเหลือเกิน
พระเครื่องเหล่านี้นะฮะเคยมีเซียนพระเข้ามาดูและขอเสนอเช่าพระเครื่องทั้งหมดมูลค่าห้าล้านบาท
ถามว่าหลวงปู่ให้ไหมไม่ให้เพราะว่าไม่ใช่วัตถุประสงค์ของหลวงปู่
จุดประสงค์หลักคือต้องการให้คนรุ่นหลังเนี่ยดูศึกษารู้จักและเข้าใจว่าที่มาที่ไปของพระมีอะไร
พระเครื่องต่างมันล้วนแล้วแฝงเข้าไปในซึ่งของประวัติศาสตร์ที่มาที่ไป
ลูกหลานไปดูศึกษาเอาไว้แล้วก็ศึกษาเรื่องของการที่มีพุทธคุณด้วยอย่าไปขโมยของท่านนะครับ ค่ะอ่า